มีคนร้ายเขาก็หวังจะปีนบ้านขึ้นไปขโมยของนะฮะ
ร้านนี้เขาเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือ
ปีนไปชั้นสองมันเป็นกระเบื้องมุงหลังคา
ขณะปีนอยู่กระเบื้องมันแตกครับ

เพราะเอิญไปตกในห้องนอนของเจ้าของบ้านพอดี
เจ้าของบ้านก็ไล่จับตัวกันชุลมุนเลยค่ะ
ตื่นมาเห็นไล่จับอุตลุดไปหมดเลยนะฮะ
นี่มันคือภาพในกล้องวงจรปิดจับไว้ได้

แต่ว่าคนร้ายก็หนีไปได้กับเหตุการณ์นี้นะครับนะฮะ

โทรศัพท์มือถือแถวถนนชิดลมเขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากครับ
บันทึกภาพในวงกลมสีแดงครับ
สวมเสื้อแขนยาวลายสก๊อตกางเกงห้าส่วน
กำลังวิ่งหนีเลยออกมาจากบ้านหลังที่เขาไปก่อเหตุขโมยของ
ก่อนที่จะมีคนวิ่งตามแล้วเขาก็หนีออกไปกลางถนนแบบนี้นะครับ
วงกลมเอาไว้ให้แล้วเห็นชัดเจนนะครับ
อีกมุมหนึ่งก็จะเห็นบันทึกภาพคนร้ายวิ่งออกมาหลบหนีออกไป
ก่อนจะวิ่งไปโผล่อีกซอยหนึ่งแต่คนร้ายก็กลับไปขโมยเสื้อคลุมแขนยาวสีดำไปคลุม
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะครับในความมืด
ทางด้านของนางภารดีคีรีศรีอายุ สี่สิบสอง ปี น้องสาวเจ้าของบ้านก็บอกว่า
เมื่อคืนเนี่ยขณะกำลังนอนอยู่ที่บริเวณชั้นสองของบ้าน
ที่อยู่ติดกับบ้านของพี่สาวจู่ได้ยินเสียงดังคล้ายกับคนดันประตูบ้านเข้าไป
เป็นบ้านของพี่สาวนะครับเธอก็เล่าให้ฟัง
เธอก็โทรศัพท์ไปบอกพี่สาวว่าเนี่ยมีขโมยขึ้นบ้าน
พี่สาวกับพี่เขยเธอก็ไปเปิดประตูดูแล้วไปเจอคนร้ายพอดีเลยครับ
เห็นคนร้ายเป็นชาวพม่ากำลังขโมยโทรศัพท์มือถือ
หยิบนั่นหยิบนี่กันอยู่จนมีการฉุดกระชากไล่จับตัวนะฮะ
ไปฟังเสียงน้องสาวเล่าให้ฟังนะครับ
เหรอ ค่ะ อย่างดังทีนี้ก็เลยรีบโทรหาพี่สาวค่ะ บอกว่าขึ้นมาดูหน่อย สงสัยแบบขโมยเข้าบ้านอะไรเงี้ย
ก็รอฟังอยู่ว่าหนูไม่กล้าออกจากห้องไงมีลูกอยู่
ไม่กล้าออก มีลูกอยู่ด้วยอะค่ะ ไม่รู้มันมีอาวุธหรือเปล่าว่าแต่ตรงนี้มันมีที่

ก็เลยโทรบอก โทรบอกพี่บอกจะขึ้นมาดูตอนแรก

ตอนแรกก็อยู่ข้างนอกพอเปิดประตูมาเอ้า

ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปล็อกตัวเลยพี่สาวค่ะแล้วก็ตะลุมบอล

สาวพี่เขยก็อยู่ข้างบนแล้วมันก็วิ่งออกไปทางเดิมของมัน

ทะลุหลังคา
รู้หลังคาเสร็จแล้วมันก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเสร็จแล้วก็มาเข้าห้องนี้ห้องแรกเนี่ยค่ะ เข้าห้องหลานสาวเนี่ย แล้วก็มันก็หยิบโทรศัพท์นะคะหยิบโทรศัพท์ของพี่สาวอะ แล้วทีนี้ว่าทีนี้พี่เขยก็วิ่งเข้ามาในห้องเนี้ย บอกเฮ้ยทำอะไรแล้วก็แบบต่อยกันนะคะ พี่เขยก็ต่อยกับต่อยกับไอ้คนร้ายอะ แอืมอ่า ล้วโทรศัพท์มันคงร่วงอะค่ะเขาก็ไม่ได้อะไรไปเนี่ย
ได้อะไรเลย ค่ะ แล้วเสร็จเขาก็วิ่งขึ้นไปทางเดิม ข้างบนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ก็วิ่งกระโดดกระโดดไปอีกแล้วทีนี้หลังคาก็ทะลุอีกทางทางด้านหลังอะค่ะ วิ่งขึ้นไปอีกลงนี่ ซ่อมยัง

ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทจิรศักดิ์ศรีธรรม
รองผู้กำกับสอบสวนสพแม่สอดก็บอกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคาดว่าคนร้ายก็เป็นชาวพม่า
ต้องการจะเข้าไปขโมยทรัพย์สินช่วงกลางคืนแต่ไม่สำเร็จ
เพราะว่าเจ้าของบ้านรู้ตัวซะก่อนทำให้คนร้ายไม่ได้อะไรไปเลยนะครับ
เมืองต้นตำรวจก็ทราบบ่อแสของคนร้ายชาวพม่าแล้ว

พร้อมจัดชุดตำรวจสายตรวจออกตรวจตาในพื้นที่อย่างเข้มงวด
ป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นอีกนะครับ

เป็นไม่รู้จะโชคดีหรือโชคร้ายตกลงมานะ ค่ะ